เอ้าเข้าเรื่องถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟังห้าราศีชีวิตวุ่นวายเพราะงานเป็นเหตุ
เดือนเมษายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีน ยุคนี้ไม่ต้องพูดถึง สว สส ก็มีเรื่องการเมืองในออฟฟิศให้คิด แก้ปัญหาจนปวดเศียรเวียนเฮด
ไม่ว่าเป็นคนกลางหรือทีมซ้ายขวาก็จะมีปัญหาให้ทำงานด้วยกันแบบมองหน้าไม่ติดทางที่ดีต้องช่วยกันคิดหาทางออกด้วยคำพูดหวานหวานสื่อสารกันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
อันดับสี่ราศีเมษคำพูดคำเดียวเปลี่ยนจากดีเป็นดิ่งไปเลยเกิดเข้าใจกันผิดกันเพราะเลือกใช้คำผิดมีโอกาสงานหลุดต้องแก้เอกสารวุ่นวายจนหัวมุน
แบบนี้หลีแนะนำให้มีพจนานุกรมราชบัณฑิตไว้อยู่ข้างๆ จะได้ไม่ผิดอีกนะคะ
โอ้นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ โธ่หลีขอเล่นหนึ่ง
อันดับสามราศีกันจะมีศัตรูมาแวงกัดแทงข้างหลังทะลุถึงที่ทำงาน
ถ้าชาวกันเคยทะเลาะกับใครโปรดให้อภัยดีกว่าเพราะจะทำให้เสียทรัพย์เสียชื่อเสียงระดับพีค
ระยะนี้ทำตัวเป็นแม่ชีพ่อพระแม่พระแม่การะเกดปุ๋ยช่วงนี้หลีติดละครหนักมากหนักมากมาก
อะ ทำตัวดีดีก็จะปลอดภัยเป็นที่สุด
อันดับสองราศีพิจิกเดอะคลาสยังต้องหลบเพราะเจองานด่วนติดจรวดจากเจ้านายมาวุ่นวายสมอง
แก้ปัญหาแทนคนอื่น ต่องานของคนอื่นแบบงงไปอีก ตั้งสติแป๊บ แล้วหาทางแก้
อดข้อแนะนำจากหลีถ้าชาวพิจิกได้เดินทางเพราะงานบ่อยก็จะวุ่นวายน้อยลงเลยทีเดียวเชียว
แหมทำงานจนให้งานขอรองไปเลย
อันดับหนึ่งราศีพฤศพงานหนักไม่พอแต่ดันของงานตอนที่เพิ่งสั่ง
จนหลี่ยังงงว่านี่สั่งงานหรือสั่งข่าวจะต้องถืองานยากลำบากให้ทำกลับไปกลับมาแก้
ปัญหาจนเสร็จก็ดันมีปัญหามาใหม่ให้แก้ต่อน่าอนาจใจแต่หากทำไปจนสำเร็จได้จะเป็นผลดีต่อชาวพฤษภแน่นอน
ฟันเฟิร์มตอกบัตรเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีชีวิตวุ่นวายเพราะงานเป็นเหตุ
เดือนเมษายน ขอฝากคำคมจากชมรมคนรักงานไว้ว่า ทำงานให้สุด แล้วไปหยุดที่โรงพยาบาล